ในนิทัศกาลตามรอยเสด็จประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จประทับที่ประเทศสวิสเตอร์แลนด์
ซึ่งก็ได้นำมาจัดแสดงให้กับประชาชนได้เข้าชม

ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
พระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อครั้งยังทรงพระเยาและทรงเจริญพระชนมพันศาขึ้น
ขณะประทับที่เมืองโลซานประเทศสวิสเตอร์แลนด์
พร้อมข้อความบันทึกเรื่องราวต่าง
และสถานที่ที่เคยเสด็จพระราชดำเนินไป
อย่างภาพชองโซเล่ซึ่งเป็นที่ประทับ
ขณะทรงศึกษาภาษาฝรั่งเศส
หรือภาพบ้านแสนสุขแฟลตเลขที่ สิบหก บนถนนทิโซ่
ซึ่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี

ขณะทรงอบรมเลี้ยงพระราชโอรสและพระธิดาทั้งสามพระองค์
เมื่อครั้งยังทรงพระเยา
อกจากนี้ยังมีบันทึกเรื่องราวอีกมากมาย
ตลอด สิบเจ็ด ปีที่ประทับอยู่ที่ประเทศสวิสเซอร์แลนด์
ซึ่งล้วนเป็นภาพหาชมได้ยาก
เช่นภาพบันทึกเกี่ยวกับคลับแห่งการแบ่งปัน
หรือสโมสรปาตาปูมที่เจ้านายพระองค์น้อยทั้ง
สาม ทรงตั้งขึ้นเพื่อเรียรายเงินจากค่าขนม
หรือรายได้พิเศษมารวมเป็นเงินกองกลาง
เพื่อทรงใช้จ่ายและทำบุญบริจาคแก่ผู้ยากไร้
ซึ่งอาจถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของมูลนิธิ
งเคราะห์บุคคลยากไร้ในประเทศไทยในเวลาต่อมา
ยังมีภาพบันทึกพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่มีส่วนสำคัญของโครงการตามพระราชดำริอีกมากมาย เพื่อพัฒนาประเทศชาติ สำหรับนิทรรศการนี้นะครับเราจะมี ตั้งแต่วันนี้ไปนะ
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวไทย
ได้มาชมนิทัศกาลตามรอยเสด็จประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ซึ่งมีทั้งภาพให้ชมนะครับซึ่งเป็นภาพที่ถ่ายจากเอกสารอ้างอิงจริง

แล้วก็ยังมีภาพยนตร์ให้ชมนะครับที่เป็นสารคดีซึ่งมีถึงสามสิบตอนนะครับ
บันทึกเรื่องราวเหล่านี้รวบรวมมาจัดแสดงในนิทัศกาล
ตามรอยเสด็จประเทศสวิสเตอร์แลนด์
บริเวณด้านหน้าอาคารธนาคารออมสินสาขาราชดำเนิน
ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าชมนิทัศกาลได้
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
ชดารัฐ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน